ท่านผู้ชมครับมันมีกรณีเกิดขึ้นกรณีหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลายฝ่ายเขาก็เป็นห่วงนะครับ
คนที่เห็นก็เป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะคุณทำแบบนี้เนี่ย

ซึ่งความจริงแล้วก็สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้นะฮะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาบอกว่าเขาก็กินยาของเขาอยู่นั่นแหละนะครับ
ผลเผินอะไรเนี่ยไปตรวจก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีคนไปเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไปบริจาคโลหิต ไปบริจาคโลหิตนะครับ
บริจาคเลือดกับสภากาชาติไทยนะฮะ แล้วปัญหาที่มันมีมากกว่านั้นก็คือ
เขาจำได้ว่าเอ้าผู้ชายคนนี้เนี่ย ไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย
แล้วชอบถ่ายคลิปวีดีโอตอนที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ส่งไปขายในกลุ่มไอ้พวกกลุ่มไลน์กลุ่มลับอะไรพวกนี้
แล้วก็เรียกค่าสมาชิกเท่าไหร่เท่าไหร่ใครอยากดูคลิปเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป
แบบไม่ใส่ถุงยางอนามัย แล้วคุณก็เอาคลิปไปขายในกลุ่มลับ
แล้วคุณไปบริจาคโลหิตแล้วมันจะปลอดภัยเหรอ
คนที่ได้รับเลือดอะไรจากคุณเนี่ยมันจะวุ่นวายอะไรยังไงไหม
นะครับเรื่องนี้ทางสภากาชาติไทยไม่นิ่งนอนใจนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าพอมีคนเห็นเนี่ย
เพราะผลมันเป็นลบ ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบโอ้โหปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วไปมีเพศสัมพันธ์กับใครโดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยก็ได้
แล้วไปบริจาคเลือดได้แบบนี้มันอันตรายนะคนก็ถามกันเยอะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับเขาก็ ไม่ค่อยที่จะ อาทรร้อนใจสักเท่าไหร่
ประมาณว่าเขาทำถูกแล้วค่ะผมทำถูกแล้วนะผมไม่ได้อันตรายคนอื่น
ตรายยิ่งกว่าผมอีกคนมีเพศสัมพันธ์ไม่ใส่ถุงยางอนามัยเยอะแยะ
คนเสพยาเสพติดใช้สารเสพติดก็ไปบริจาคเลือดตั้งเยอะแยะ
จะมาว่าผมอันตรายอยู่คนเดียวได้ยังไงมันก็อันตรายกันหมดนั่นแหละ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เห็นไหมสิ่งที่เขาโพสต์เวลาไปบริจาคเลือดเนี่ย
แต่คนจำได้บอกโอ้โหผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้นี่
แล้วก็ยังไปแบบเถียงชาวบ้านเขาว่าเฮ้ยผมปลอดภัยค่ะคนอื่นเนี่ย
อันตรายกว่าผมด้วยซ้ำมั้งผมนี่ปลอดภัย เรื่องนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับโดยบอกว่าไม่ว่าคุณจะผ่านการมีเพศสัมพันธ์
แบบไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะการไม่ป้องกันก็ไม่ควรไปบริจาคเลือด
เพราะจะทำให้เชื้อโรคอีกมากมายเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะถ่ายทอดให้กับผู้ป่วยทางเลือดได้
โดยไม่รู้ตัว ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีรายงานว่าทางสภากาชาดไทยทราบกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
กำลังจะตรวจสอบนะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ส่งผลกระทบกับสังคมโดยรวม
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่สำคัญ เรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดนะฮะ ใช่ครับ
เป็นเรื่องสำคัญมันคือความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมนะคะ